เพราะว่านุ่มวัย ยี่สิบหก ปีโชคร้ายขี่รถจักรยานยนต์
ที่ถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าชมบุรีที่อำเภอศรีราชาอยู่ดี
แต่ปรากฏว่าล้อรถพ่วงสิบแปดล้อมันหลุดมาจากรถพ่วงนี่แหละครับ
แล้วก็พุ่งอัดเข้าใส่ตัวเขาจนเขาเสียชีวิตเลยนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุล้อรถบรรทุก
พุ่งกระเด็นข้ามฝั่งอัดใส่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
และยังกระเด็นถูกรถยนต์ที่ขับตามมาจนได้รับความเสียหายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าชมบุรี
บริเวณหน้าบริษัทมิชลินตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ตำรวจภูทรแหลมชะบังนะครับก็รุดไปที่เกิดเหตุ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
พลิกคว่ำอยู่กลางถนนในสภาพพังยับเยินนะครับ
ใกล้กันพบศพของนายพิเชษคำน้อยอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กลางถนน
สภาพศพนั้นศีรษะถูกกระแทกอย่างแรงจนเป็นบาดแผลชะกัน
แล้วก็มีเศษซากหมวกกันน็อกแตกตกอยู่ข้างศพ
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบล้อรถบรรทุกขนาดใหญ่
เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อล้อหลุดมาหนึ่งล้อ

จากการที่ถูกล้อรถสิบแปดล้อกระเด็นใส่
โดยมีนายกัณชัยธนภพพรวงพรวง
อายุห้าสิบปีเป็นคนขับรถยนต์คันดังกล่าว
ซึ่งนายกัณชัยก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ระทึกนี้
่งหน้าเข้าตัวเมืองชมบุรีกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุ
สังเกตเห็นว่ามีล้อรถบรรทุกเนี่ย
มันกระเด็นข้ามมาจากฝั่งตรงข้าม
เหมือนมันกลิ้งมาเลยนะฮะกลิ้งมาอย่างแรงอย่างเร็วเลยนะครับ
แล้วก็พุ่งเข้าใส่รถจักรยานยนต์อย่างแรง
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำ
และล้อรถบรรทุกนั้นก็กระแทกร่างของนายพิเชษคำน้อย

ก่อนที่ล้อรถบรรทุกนั้นมันยังไม่สิ้นฤทธิ์ไงคุณ
มันก็กระเด็นแล้วก็กลิ้งมาถูก
บริเวณฝากระโปรงหน้ารถของเขาจนเสียหายนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนะครับตำรวจได้เก็บล้อรถบรรทุก
ล้อใหญ่อันนี้ไว้นะฮะเป็นหลักฐาน
และจะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ติดตามเจ้าของรถบรรทุก

แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าล้อของตัวเองหลุดออกมานะครับ
ก็จะต้องจับกลุ่มมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
นำศพไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อรอญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ